แถวซอยปรีดีพนมยงนะคะในกรุงเทพนี่แหละค่ะ
มีผู้ชายคนนึงน้อยใจแฟนทะเลาะกับแฟน

ประชดแฟนขังตัวเองอยู่ในห้อง

เจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามไปเกลี้ยกล่อมจน
ต้องเอากุญแจสำรองไขเข้าไปแล้วก็ไปช่วย
เดี๋ยวไปดูจังหวะที่ตำรวจเขาเข้าไปช่วยนะคะ
นี่ค่ะตำรวจให้แฟนมาแฟนสาวไง
บอกว่าก็จะแบบให้มาเกลี้ยกล่อมให้ออกมา
เพราะว่าแฟนสาวออกจากห้องไปทะเลาะกัน
ตำรวจสอนอคลองตันค่ะเนี่ยค่ะ

นายพงพิทักษ์อำมวาอายุยี่สิบสามนะคะครับ

โตแล้วใช้มีดกรีดแขนอย่างนี้
บอกว่าจะกินยากันยุงให้ตายอย่างนี้

ใช่เปิดแบบเปิดโฟนให้คุยกับแฟนสาว

ใช่ค่ะคือนายพงพิทักษ์จะขอคุยกับแฟน
แล้วก็บอกว่าถ้าแฟนไม่มาจะกรีดแขนตัวเองจะกินยากันยุง

ตำรวจก็เลยโทรศัพท์ติดต่อแฟนสาวให้
ยื่นไปใต้ประตูให้คุยกัน

แต่ก็ยังไม่ยอมเปิดประตูสองชั่วโมงกว่านะ
เสียงนายพงพิทักษ์เงียบไปตำรวจเขาก็ตกใจ

กลัวว่าเอ๊ะไม่รู้เป็นอะไรฆ่าตัวตายหรือเปล่า

นอนหมดสติอยู่บนที่นอน
ข้อมือซ้ายมีแผลกู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย
ในห้องมีขวดเหล้า มียาล้างไต

แล้วกลิ่นยากันยุงเนี่ยโอ้โหมันคลุ้งเต็มห้องเลยอะค่ะ

นายจัญญาคงคาสันติเป็นเพื่อนของนายพงพิทักษ

นายพงพิทักษ์เอากุญแจห้องไปให้
แล้วก็บอกว่าถ้าวันนี้ไม่เจอกันไปเปิดห้องได้เลยนะ
สี่ทุ่มนายพงพิทักษ์โพสต์ภาพกรีดแขนตัวเอง
มีขวดยากันยุงวางอยู่ข้างตัวโพสต์ลงเฟซบุ๊กอะค่ะ

ขอโทษและอโหสิกรรมแก่ทุกคนครับ
ที่ผ่านมาหากทำไม่ดีกับใครก็ขอโทษ
โหสิกรรมให้ด้วย ขอโทษคุณยาย
ที่ผมทำให้ยายผิดหวังโพสต์ภาพแบบเพื่อนเป็นห่วงอะ
แล้วก่อนหน้านี้นายพงพิทักษ์อยู่กับแฟนค่ะ
เมื่อวานตอนเช้าทะเลาะกันแฟนสาวก็ออกจากห้องไป
ก็เลยคิดว่าน่าจะประชดแฟนนั่นแหละ
ก็เลยโพสต์ภาพนี้แล้วก็ล็อกขังตัวเองอยู่ในห้องนะคะ
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่อพาร์ทเมนต์นี้อีกครั้งนะคะ
ไปทำงานได้แล้ว
ไปทำงานแล้วด้วยเดี๋ยวดูว่าตกลงแล้วเขาพยายามฆ่าตัวตายโอ้โห
มันโหดขนาดไหนมันแรงขนาดไหนนะอ่าวันเกิดเหตุนะคะ
นายพงพิทักษ์ขังตัวเองอยู่ในห้อง ครับ
กรีดแขนโพสต์เฟซบุ๊กเพื่อนเห็นโพสต์แจ้งตำรวจ
ตำรวจมาเจรจาสองชั่วโมงกว่าตามภาพกราฟิกนี้เลยนะคะ
นายพงพิทักษ์อยู่ในห้องกรีดข้อมือซ้ายของตัวเอง
ตั้งแต่ก่อนที่ตำรวจจะไปถึงส่วนยากันยุงเขาฉีดในห้องค่ะ
อ่าไม่ได้กินนะคะ ฆ่ายุง อ๋อเหรอฉีด
กะว่าดมยากันยุงแล้วคงแบบ
อาจจะแบบ ใช่ใช่แค่ฉีด พอตำรวจเปิดประตูเข้าไป ค่อยสูดเงี้ย
คนก่อเหตุเนี่ยในพงพิทักษ์คนนี้หมดสติอยู่บนที่นอนครับ
เจ้าของอพาร์ทเมนต์บอกว่าไม่แปลกใจนะ
ที่นายพงพิทักษ์ก่อเหตุแบบนี้ เพราะตอนที่ตำรวจเข้าไปในห้อง ทำไมฮะ
เจ้าของอพาร์ทเมนต์ก็เข้าไปด้วยก็รอยแผลที่แขนที่บอกจะกรีดแขนกรีดแขนเนี่ย
แผลมันเล็กนิดเดียว ส่วนกลิ่นยากันยุงก็เหมือนกับฉีดพ่นในห้องเฉยๆอะ อืม
เหมือนคนฉีดยากันยาฆ่ายุงเฉยไม่ได้แบบโอ้โหเอามากินจะฆ่าตัวตายเหมือนที่ขู่ไว้ไง
ก็พอไปส่งโรงพยาบาลวันเดียวก็ไปทำงานได้แล้วเนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน วันนี้ไปทำงานแล้ว ใช่ ไปทำงานแล้ว
รอยแผลก็เล็กนิดเดียวเลยอะก็คือประชดแฟนเฉย
ตำรวจเขาเดือดร้อนอยู่เป็นสองสามชั่วโมงนะ ทำแบบนี้แล้วสาวเขาจะกลับมาไหมเนี่ย เออ

ไม่มามิ้วบอกต้องฉีดยากันยุงให้มันเยอะกว่านี้หน่อยเดี๋ยวจะไป

คือไม่ได้ผลหรอกครับนะใช้วิธีพูดคุยหรือว่าทำความเข้าใจกันดีกว่า